ว่าเราตามความคืบหน้ากันให้เพราะหนึ่งถือว่าเป็นภัยสังคม
สองถือว่าเป็นแก๊งมิจฉาชีพอย่าปล่อยให้พวกนี้ลอยนวลนะครับคุณผู้ชม
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ในท้องที่สพด่านขุนทศนครราชศรีมาจำได้ใช่ไหมคะ
เรานำเสนอข่าวบอกว่ามีแก๊งชายหญิงแล้วก็พระทุดงเนี่ย
หลอกตุ๋นเงินคุณป้าท่านหนึ่งค่ะคือก็บอกว่าอยากได้เลขเด็ดไหม
อยากถูกหวยรวยเบอร์ไหมถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่เอาไหมนะคะ
ป้าบอกว่าเอาค่ะแล้วสุดท้ายป้าโดนหลอกไปในป่าแห่งนี้ค่ะ
เสกเลขเด็ดแล้วปรากฏว่าเพิ่งมารู้ทีหลังว่าโดนหลอก
ศูนย์เงินไปเงินสดเนี่ยห้าหมื่นบาทสร้อยคอทองคำพระเลี่ยมทอง
เสร็จแล้วความเสียหายคือหนึ่งแสนบาทด้วยกันค่ะ
เลขเด็ดได้ไหมอะ ไม่ได้โดนหลอกด้วยนะคะ
คุณป้าที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยชื่อคุณว่าคุณป้าสกุลกัวขุนทศ
อายุห้าสิบเก้าปีนะคะเป็นชาวบ้านที่ตะมนต์หนองแวง
อำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชศรีมา
หลังจากที่ป้าโดนแก๊งพวกนี้มันหลอกแล้วนะ
ป้าไปแจ้งความไว้ที่สพด่านขุนทศค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบสองธันวาคมที่ผ่านมา
ป่าตรงนี้เรียกว่าป่าชุมชนบ้านหลุง
หมู่ที่หนึ่งตำบลสะจราเข้อำเภอด่านคุณทศ
จังหวัดนครราชศรีมานะคะน่าจะเป็นข่าวดี
เพราะว่าล่าสุดตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
เป็นภาพรถกระบะต้องสงสัยเนี่ยคุณผู้ชมดูนะ

พบว่าตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบสอง ธันวาคม
รถกระบะมัดด้าสี่ประตูสีขาวคันนี้

วิ่งเข้าออกในหมู่บ้านในเวลาที่แตกต่างกัน
นำภาพไปให้คุณป้าสกุลแล้วก็ลูกสะพ้ายของป้าดู
แล้วก็หลานของป้าชื่อว่าเด็กชายเตชินอายุเก้าขวบดูนะ
คือป้าเนี่ยบอกว่าไม่แน่ใจแต่ว่าหลานเนี่ย
เตชินบอกใช่เลยเป็นรถคันเดียวกันเลย
ที่เข้ามาหลอกลวงต้มตุ๋นป้าสกุลนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงเด็กเล่าหน่อยค่ะ
อยากนำเสนอแล้วก็ประชาสัมพันธ์ข่าวนี้
ให้กับพี่น้องชาวอีสานโดยเฉพาะชาวโคราชได้ทราบกันนะคะ
ว่ามีแก๊งพวกนี้ด้วยพระทุดงรวมหัวกับคารวาสนะคะ
แล้วที่บอกว่าเป็นพระทุดงไม่รู้เป็นพระจริงหรือเปล่านะคะ
มามีพฤติกรรมหลอกลวงต้มตุ๋นแบบนี้
แล้วไม่ใช่เฉพาะครอบครัวของป้าสกุลนะ
ที่โดนหลอกแต่ว่าครอบครัวนี้เขาสูญเงินไป
ครอบครัวอื่นก็เกือบเหมือนกันค่ะ
หมู่บ้านเดียวกันเลยนะคะเกือบตกเป็นเหยื่อสองราย
รายแรกชื่อว่าคุณสรวัตรกวงขุนทศอายุสามสิบเก้าปี
ราย ที่สอง ที่เกือบตก เป็นเหยื่อ ชื่อว่าหนูค่ายพอจะทราบไหมว่า เออ
ศรียุหะอายุห้าสิบแปดปีนะคะโดยเฉพาะคุณสรวัตรเนี่ย
เล่าบอกว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนมีคนขายรถจักรยาน
เงินผ่อนเข้ามาในหมู่บ้านแล้วก็ชักชวนตนเนี่ย
ให้นำธนบัตรฉบับละสิบบาทไปปลุกเสกหาเลขเด็ด
แต่ตอนนั้นตนไม่สนใจกลุ่มคนดังกล่าวก็เลยไปชวน
นายหนูค่ายซึ่งมีศักดิ์เป็นน้าชายของตนแทน
คุณหนูค่ายเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่ามีรถกระบะมาจอดหน้าบ้าน
แต่ตนก็ไม่ได้ทันสังเกตนะว่าเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรสีอะไร
หลังจากนั้นก็มีชายหญิงคู่หนึ่งและเด็กอายุสักประมาณ สามถึงสี่ ขวบ
เข้ามาถามว่ามีธนบัตรเก่าราคาสิบบาทไหม
ตนก็เลยตอบไปว่ามี
ชายหญิงสองคนนี้ก็เลยชวนไปทำพิธีขอเลขเด็ดกับพระทุดง
เห็นไหมคล้ายกันเลยไหมพร้อมกับบอกว่าเจ้าของธนบัตรเนี่ยต้องไปเอง
มีพิธีที่จะลงขันแล้วก็พิธีนี้ก็จะขลังด้วย
ตอนนั้นคุณหนูค่ายก็ไม่ได้เชื่อแล้วก็ตอบปฏิเสธไป

แต่ว่าเบาะแสน่าจะได้แล้วแหละ